โดยเฉพาะสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนกลาง

ยังคงน่าจับตาในหลายพื้นที่

พบว่าตอนนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนบริเวณดังกล่าว

ตอนนี้ครับยังสามารถที่จะหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณทางตอนกลางของประเทศได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งความชื้นนี้เองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่จะสามารถที่จะเข้ามาก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆและถ้าหากความชื้นมากเพียงพอก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นได้ซึ่ง
พื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนจากกระแสลมดังกล่าว
ก็คือบริเวณทางตอนกลางของประเทศทั้งหมด
ประกอบไปด้วยพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เมื่อฟังแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่า

มีการเปลี่ยนทิศทางหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม

แต่ทำไมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ณเวลานี้
ยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าโดยปกติแล้ว
เมื่อเราเข้าสู่ฤดูหนาวก็คือตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม
ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
กระแสลมที่จะส่งอิทธิพลต่อเมืองไทยของเรานั้น

เป็นมรสุมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
นำเอาความชื้นจากบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
เข้ามาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยครับ

ในช่วงฤดูหนาวนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น
แต่อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าในระยะนี้เอง
กระแสลมจากทิศทางดังกล่าวนั้นอ่อนกำลังลงครับ

แล้วก็หอบเอาความชื้นไปปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศแทน
เมื่อฟังแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทั้งที่กระแสลมเปลี่ยนทิศทางแล้ว
แต่ทำไมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นฝนยังตกเยอะอยู่
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็เนื่องมาจากว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับอิทธิพลจากกระแสลมจากที่ตะวันออกเชียงเหนือแล้ว
แต่ก็ยังมีกระแสลมครับซึ่งเป็นกระแสลมประจำถิ่น
ยังคงพัดปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยกระแสลมดังกล่าวจะพัดเข้าหาฝั่งจากทะเลทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
จึงเกิดเป็นแนวปะทะของกระแสลมหรือว่าแนวพัดสอบของกระแสลม
นอกจากนี้ภาคใต้ยังมีแนวเทือกเขาบรรทัดกั้นระหว่างจังหวัดพัทลุง ตรัง สงขลา สตูล
ทำให้ลมที่พัดมาเกิดการยกตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนได้ง่าย
ประกอบกับความชื้นและอุณหภูมิที่สูงพอสมควรครับ
จึงเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมกันครับทำให้เกิดฝนฟ้าขนองรุนแรงบริเวณแนวเขา
ก่อนที่จะขยายตัวไปตกตามพื้นที่อื่นต่อไป
และจากการคาดการณ์ครับต่อจากนี้ไปในช่วงสุดสัปดาห์
คาดการณ์นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของกระแสลม
เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากแต่เดิมตอนนี้เป็นกระแสลมที่พัดไปจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
ก็จะเปลี่ยนเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นมรสุมฤดูหนาวเหมือนเดิม
นั่นก็หมายความว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้
กระแสลมดังกล่าวนั้นจะสามารถหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทย
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยได้มากยิ่งขึ้น

ที่สำคัญท้องทะเลนั้นคลื่นก็จะสูงด้วย
จะทำให้บริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนั้นคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือรวมไปถึงใครก็ตามแต่นะครับ
ที่จะไปท่องเที่ยวคงต้องเพิ่มความระมัดระวังในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วย
เพราะว่าเหล่านี้นั้นอาจจะกลายเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับ